ภาพสตรีที่ท่านสวมกระโปรงสั้นอันนี้เป็นสิทธิของท่านนะครับ
และจริงก็มีใครละเมิดท่านไม่ได้แต่ต้องระวัง
มันเป็นกลุ่มที่รวบรวมภาพถ่ายคลิปใต้กระโปรงใครบ้างอะ
นักเรียนนักศึกษาดาราชื่อดังครับ ตำรวจไซเบอร์จับนายวรศักดิ์
ศรีวรบูรณ์อายุสามสิบเอ็ดปีพร้อมของกลางกล้องขนาดเล็กหนึ่งตัว
โทรศัพท์มือถือสี่เครื่องนะครับสืบทราบว่านายวรศักดิ์
ที่มีการเผยแพร่คลิปแอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิง
นักเรียนนักศึกษาดาราชื่อดังมีกี่คลิปมีกี่คลิป
สองร้อยห้าสิบเก้า คลิปด้วยนะครับ นะฮะแล้วมีการเรียกเก็บค่าเข้าดู
นายวรศักดิ์ยอมรับว่าก่อเหตุจริงโดยจะเลือกเป้าหมายที่สวมกระโปรงสั้นเหนือเข่า
แล้วก็เดินไม่ระวังตัวแล้วทำทีเดินประกบเหยื่อครับ
พอได้จังหวะปั๊บก็แกล้งก้มตัวลงไปผูกเชือกรองเท้าบ้าง นะ
แล้วใช้มือถือเนี่ยถ่ายช้อนใต้กระโปรงครับ ซึ่งนะฮะ
คือไม่ได้จำหรอกอาชีพของเหยื่อมีอะไรบ้างแต่เท่าที่จำได้มีพยาบาล
ออฟฟิศนักศึกษานักเรียนแล้วจะไปแอบถ่ายตามทางขึ้นสะพานลอย
ห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อรถไฟฟ้าทำแบบนี้มา สามสี่ ปีแล้วครับ
ในหนึ่งสัปดาห์ก็จะได้ สองสาม คลิปแล้วเก็บสะสมสะสมไว้
กระทั่งปีก่อนอยากหารายได้จึงตั้งกลุ่มลับขึ้นมา
เรียกเก็บค่าสมาชิกรายปีแอคเคาน์ละหนึ่งพันบาทครับ
แล้วก็ขายแยกด้วยนะขายแยกสามสิบคลิป หนึ่งพัน บาท
ซึ่งในกลุ่มมีสมาชิกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คน
ส่วนคลิปดาราดังในวงการบันเทิง สามสิบเก้า คนนะครับ
นายวรศักดิ์บอกว่าไม่ได้เป็นคนถ่ายโดยอ้างว่า
มาจากสมาชิกในกลุ่มลับแต่เมื่อแลกแล้วก็ต้องปล่อยให้กลุ่มลับ

ความอับอายแล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ครับ
นอกจากนี้แก๊งแอบถ่ายยังมีพฤติการใช้กล้องขนาดเล็กซ่อนไว้ในรองเท้านะครับ
เป็นรองเท้าผ้าใบบ้างในกระเป๋าสะพายหลังบ้าง
โดยจะอาศัยจังหวะที่ดารายืนถ่ายรูปกับแฟนคลับ แล้วไม่ทันระวังตัวกลุ่มนี้จะเข้าประชิดครับ
ประชิดตัวแล้วขอฝากไปยังผู้เสียหายนะครับ
ดาราต่างที่ตกเป็นเหยื่อถูกถ่ายคลิป

ตั้งกลุ่มลับเอาภาพมาหาเงินนะคะ ฮะอืม